คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องดราม่าอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
เขาก็แชร์กันเรื่องนี้ในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ฉันเข้าไปดูตอนนี้คนแชร์นี่เยอะมากเลยนะคะ

เขาไปสอบในหน่วยงานอิสระของรัฐ
แต่ทีนี้เขาโดนข้อหาเรื่องทุจริต

ไม่ยอมเขียนเป็นตัวบรรจง

แล้วไม่ใช่ตัวเธอคนเดียวที่โดนตัดสิทธิ์นะคะ
ยังมีผู้เข้าสอบอีกเกือบสองร้อยคน

แล้วก็บอกว่าเข้าข่ายการทุจริตในการสอบ
บอกอยู่ตกเป็นผู้ทุจริตเฉยเลย

ไอ้การลงชื่อลงเป็นลายเซ็น

ก็ไม่เห็นทางห้องสอบแจ้งเลยว่า

บอกแบบนี้ว่าวันนี้เจอเหตุการณ์ตลกร้ายมาก
โพสต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงบ่ายโมงครึ่ง

คือเฟซบุ๊กนี้ชื่อเมเกวลีนะคะ
ก็โพสต์ภาพโพสต์ข้อความ
เล่าเรื่องให้ฟังว่าเธอไปสมัครสอบหน่วยงานของรัฐ

แต่ตัวเธอถูกตัดสิทธิ์สอบ

กำลังจะจรดปากกาในการตอบคำตอบต่าง

เพราะว่าเธอทำข้อสอบไปแล้วสี่สิบข้อ
มีผู้คุมสอบเดินมาบอกว่าคุณถูกตัดสิทธิ์สอบ
เพราะว่าเข้าข่ายทุจริตในการสอบขอเชิญออกจากห้องสอบค่ะ

เดินออกไปที่ศูนย์คือศูนย์ของคนทุจริต

แล้วเธอก็เดินไปที่ศูนย์ของคนที่ถูกแบบเดียวกับเธอเนี่ย

เกือบสองร้อยคนถูกตัดสิทธิ์สอบนะ
เพราะว่าเซ็นชื่อไม่ยอมเขียนเป็นตัวบรรจง
การเซ็นชื่อไม่ใช่การยืนยันตัวตน

เขียนตัวบรรจงคือเขียนยังไง
กรรมการกลางบอกว่าก็เขียนให้อ่านออกไงคะ
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมรูปที่เธอเซ็น
คือคุณผู้ชมอ่านออกไหมคะว่าอ่านว่าเธอชื่อเกวลี
แล้วเธอโพสต์เนี่ยหัวเราตื้อมากตอนนั้น
ขออภัยเธอใช้แบบนี้กูทำอะไรผิด
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของการยืนยันตัวตน
บอกว่าเวลาเข้าห้องสอบก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันใช่ไหม
แล้วบัตรประชาชนเป็นเอกสารที่ออกโดยราชการใช่ไหม
แล้วมันไม่ใช่การยืนยันตัวตนตรงไหน
ซึ่งระเบียบการสอบก็ระบุเป็นการทั่วไป
ไม่ได้ระบุแบบเจาะจงนี่ว่าจะต้องเขียนเป็นตัวบรรจง
แล้วถ้าเกิดว่าผิดจริงทำไมกรรมการคุมสอบ
ถึงปล่อยให้เข้าห้องสอบไปนั่งสอบได้ยังไงตั้งสองร้อยกว่าคน

ทีนี้กรรมการเขาก็ยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้ทุกคนถูกตัดสิทธิ์
แล้วต้องกรอกในใบยุติการสอบด้วยนะ
แต่ตัวคุณเกวลีบอกว่าไม่เอาฉันไม่ได้ทุจริต
บอกว่าถ้าเธอกรอกตรงนั้นเท่ากับยอมรับสภาพว่าเธอทุจริต

ใช่ทีนี้พอหาข้อยุติในเรื่องนี้ไม่ได้
เธอบอกว่าผู้เข้าสอบทุกคนที่โดนตัดสิทธิ์ก็เห็นตรงกันเลยค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะลงชื่อให้อุทธรณ์แล้วก็ร้องเรียนเรื่องนี้ต่อสารปกครอง

ตอนนี้เธอบอกว่าความคิดติดลบกับหน่วยงานรัฐอันนี้มากเลยค่ะ

ก็สูงฮะสิ่งที่เราต้องการคือความยุติธรรมความถูกต้อง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามเลยค่ะ
ไปยังนายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
คำตอบก็คือตอนนี้ท่านอธิบดีทราบเรื่องหมดแล้ว

กรณีนี้ไม่ใช่การทุจริต
แต่เป็นการที่ไม่ปฏิบัติตามประกาศรับสมัคร
ซึ่งทางคณะกรรมการคุมสอบนำไปปฏิบัติไม่ถูกต้อง ครับ

เห็นว่าควรที่จะให้ผู้ถูกตัดสิทธิ์สอบ

แล้วจะให้สอบใหม่ทั้งหมดเลย
คนที่สอบไปแล้วก็ต้องสอบใหม่เหรอ
เขาบอกว่ายอดตอนนี้คุณ
สี่ คน อันนี้สำหรับสำหรับสำหรับกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ
แล้วเขาจะเปลี่ยนกลุ่มนี้ให้เปลี่ยนข้อสอบใหม่
เท่ากับคนที่สอบเดิมอยู่แล้ว
ก็ใช้ คะแนนนั้น ใช่ค่ะทีนี้เขาจะมีการกำหนด ไม่ต้องมาสอบใหม่ อา
ใน๑๐๔คนที่เปลี่ยนข้อสอบใหม่
แล้วเดี๋ยวจะกำหนดวิธีปฏิบัติให้เหมาะสม
จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
ครับคุณพูดถึงเรื่องของ